คืออยากจะบอกว่าอย่าท้ออย่าถอยนะเราต้องสู้เราต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ค่ะ
แต่ว่าโควิดรอบนี้ต้องยอมรับนะว่ามันหนักจริง เออนะคะ จริง
ส่งผลกระทบเนี่ยไปหลายฝ่ายเลยรวมถึงคนบันเทิงด้วยนะคะ
หลายคนเนี่ยยอมแล้วจ้ะยอมยกธงขาวนะคะ
ขอปิดกิจการหรือว่าขอพักกิจการไปก่อนละกันมาที่คนนี้ค่ะ
สาวคนนี้นะเธอเป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันนะ
ยอมอึ้งก็ได้บักโควิดที่แห่งนี้เนี่ยเกิดจากความรักตั้งใจใส่ใจของนุษย์
เราผ่านวันที่ลูกค้าเนี่ยยืนรอล้นร้านแทบทุกวัน จนมาเจอโควิดครั้งที่หนึ่งอืม
อะเราก็ยังอยู่ได้ ครั้งที่สองเราก็ผ่านมาได้และกำลังจะดีมาก
จนมาโควิดรอบที่สามนั่นแหละคุณผู้ชมมันไม่อยากจะไปต่อแล้วค่ะ
เพราะแต่ละครั้งที่โควิดมานะโอ้โหคุณเราก็ได้ประคองกันมาตลอดเลย
จนวันนี้คิดว่าคงถึงเวลาแล้วแหละต้องพักก่อน
แล้วเราก็จะกลับมาใหม่นะถ้ามีโอกาส
นั้นเธอได้โพสต์เอาไว้ชี้แจงกับคนที่เคยมากิน
ลูกค้าประจำอะนะคะซึ่งเหล่าชาวเน็ตนะอ่า
แล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการค่ะก็เข้ามาให้กำลังใจลูกทุ่งสาวด้วยนะ
พร้อมบอกว่าเออสักวันหนึ่งคงกลับมาเปิดได้ใหม่อีกครั้ง
สาวนุษย์ค่ะเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เธอบอกว่าแบกภาระต่อไม่ไหวแล้วพี่
ขอปิดกิจการก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอค่ะ
ซึ่งพอครั้งนี้คือ มันไปต่อไม่ได้ค่ะคืออ่า
อย่างเขาเรียกว่าอะไรมันฟ้าหลังฝนมันกำลังจะดีขึ้น
แล้วพอมันมีครั้งนี้อีกคือมันหนักมากมันไม่ไหวที่เราจะ
ไหนจะต้องค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านพอบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยมัน
มันก็ไม่พออยู่ดีนุษย์ก็เลยคิดว่า เอาเป็นว่าช่วงนี้พักร้านไว้ก่อน
เออนะเดี๋ยวให้โควิดมันซาซาเรียก

คุณผู้ชมเช่นเดียวกับตลกชื่อดังคนนี้นะคะลุงลงค่ะ
จตุรงโพธารามของเรานะคะ ตัดสินใจปิดร้านอาหารเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะคะ
ก็ให้หลานนี่แหละค่ะมาถือป้ายเลยบอกว่า
เริ่มดีขึ้นเมื่อยอดผู้ป่วยลดลงนะคะ
เราจะกลับมาเจอกันแฮชแท็กครัวลุงลงนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็มีคุณลูกค้าชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมในการตัดสินใจของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่นะคะ
พร้อมกับบอกว่าณลงสู้หากกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวไปอุดหนุนกันแน่นอนนะคะ
เข้าใจได้นะว่าหลายคนแบกรับสถานการณ์นี้ไม่ไหวนะ
เพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนเมษามาสตาร์ทผู้ติดเชื้อวันละหลักหน่วย
เริ่มขึ้นเป็นวันละสองพันกว่าเนี่ยโอ้โหหนักอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกหนึ่งคนตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักเช่นกันค่ะ
สำหรับฟลุ๊กจีระกับธุรกิจคลินิกเสริมความงาม

เจ้าตัวก็โพสต์ภาพพร้อมข้อความบอกว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับอะ
ไหนจะค่าเช่าเอ่ยสต๊อกเอ่ยพนักงานเอ่ย
พร้อมกับเขียนแคปชั่นได้ว่าสั่งปิดแต่ค่าใช้จ่ายยังวิ่ง
ซึ่งเพื่อนในวงการและแฟนก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กันเยอะเลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็ให้กับทุกธุรกิจด้วยนะคะ
หวังว่าหลังจากนี้ก็จะช่วยอุดหนุนกันต่อไป